แม่ขอร้องช่วงนี้บอกเลยค่ะว่าเราจะมาเปิดประเด็นวันนี้

พฤติกรรมที่บอกว่าเบาได้เบานะคะคุณผู้ชายค่ะ
ขึ้นคือถ้ายังทำพฤติกรรมแบบนี้เลิกกันเลยดีกว่า

แม่หมายถึงอะไรอะแม่หมายถึงแบบเรื่องอะไรอะแม่
ไอ้เรื่องแบบที่มันเบาได้เบานี่ก็คือสามพฤติกรรมที่บอกว่าเฮ้ย
เปลี่ยนแปลงตัวเองเถอะเพราะถ้า ทำไปแล้วเนี่ย เออ
มันทำให้ครอบครัวมีปัญหา ชีวิตคู่มีปัญหาคืออันนี้ไม่ ดีเลย อืมค่ะ
อันดับสาม ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ดูบอลตลอด ดูสดตลอด ดูตลอด เวลา ค่ะ อืม
เอาไม่จบเอ้ยเที่ยงคืนมาอีกตีสองมาอีกเอาไม่เป็นอันหลับอันนอนแล้วยังไง เออ
ชีวิตส่วนตัวชีวิตคู่คำว่าชีวิตคู่คือคน สองคน เออ

แม่ก็ขึ้นตั้งแต่อันดับสามเลยใจเย็นๆแม่

ต้องเข้าใจผู้ชายด้วยว่าบอลเนี่ยมันมีหลายทีม
เดี๋ยวมันจะมีบอลทางฝั่งแบบยุโรปบ้างแหละ
อะไรแบบนี้เวลามันก็แตกต่างกัน

แม่จริง ๆ แล้วเขาก็นอนดูอยู่บ้านแม่จะเครียดอะไร เขาไม่ได้ออกไปดูบอลข้างนอกตามผับไปไหนไม่ได้ไป นั่งดูอยู่ที่บ้าน ไม่ เธอแต่ผู้หญิงอะก็จะมี
moment แบบอยากดูซีรีส์เกาหลีดูหนังแบบ ดูคู่กันน่ะหนังดู ด้วยกันน่ะ เธอ อะ เมื่อกี้เธอบอกว่าชีวิตคู่
ถ้าในเมื่อแฟนเราหรือว่าสามีเราชอบดูบอล
ทำไมเราไม่ปรับพฤติกรรมเราโดยการไปดูบอลกับเขาเลย
คือก็ปรับแล้วแต่บ่อยๆ มันก็ไม่ไหวปะ
แล้วเตะแล้วบางทีเตะเข้าเตะออกเตะออกเตะเข้าแล้วก็นั่งบ่นคนเดียว

เทคนิคนะคะ ถ้าเราอยากจะปรับพฤติกรรมให้แบบอยู่ร่วมกันได้นะ
อย่างดูบอลใช่ไหมนักกีฬาเธอ หล่อหล่อมาก หล่อมาก เออก็คือให้ก็
คือจะเอานักบอลนั้นแล้วก็มโนเป็นผัวเท
หัวเทพไม่น่าได้นะตุ๊กตาลูกเทพ

อันดับสองนี่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะ

แต่ง รถ อืม อ่า อ่า เมื่อกี้ดูบอลอยู่บ้านเงินไม่ เสีย

ไม่เสีย เออ เต็มที่ก็เสียค่าแอร์ ถูกป่ะพอ ใช่

เสียทั้งเงินเสียทั้งงานเสียทั้งเวลา

แล้วคิดดูดิว่าเงินในการแต่งรถอะ

คือไม่ได้แต่งอยู่ที่บ้าน ก็จะต้องไปที่ร้าน ไปนั่งดูก้มเงยเงยก้มอ่า เออ
อยู่เป็นชั่วโมงชั่วโมง คือไม่ไหมอะ เอาเงิน มาเป็นเงินออม ไหม เออ คืออย่างนี้ แม่ อันน่ะ เห็นไหม
มันเป็นความชอบส่วนตัวของผู้ชาย
เปรียบเทียบละแม่ชอบช้อปปิ้งไหมอะ

ถ้าแม่ชอบช้อปปิ้งเนี่ยเขาก็ชอบแต่งรถแม่ก็ต้องเข้าใจสิ
ไม่ แต่ว่าเงินค่าช้อปปิ้งอะซื้อของอะไม่เท่าเงินค่าแต่งรถค่าแต่งรถนี่แพง มากนะ ว่าแบบอะแม่แม่ แม่
แบรนด์เนมแม่อะแบรนด์เนมอะแบรนด์เนมอะเวลาแม่อยากซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมอะ
ราคาพอกันไหม มันก็เหมือนกับเราเวลาชอบช้อปปิ้งอะ เราชอบแต่งตัวสวยๆ
เราชอบช้อปปิ้งออนไลน์เราแบบกด confirm นู่นนี่
คล้ายๆกันผู้ชายเขาไม่ได้เอาเงินไปเสียเงินกับเสื้อผ้าหน้าผม
แต่ว่าเขาเอาเงินเนี่ยไปเสียการแต่งรถ มันก็พอๆกัน อะ
แม่ด้า ผู้ชายชอบมองผู้หญิงสวยๆถูก ปะ หืมอ่า
เวลาที่เราได้แต่งตัวได้ใส่เครื่องประดับดีๆ ได้แต่งตัวสวยๆ
เราก็ทำเพื่อคุณผู้ชายเขาก็จะได้มอง เราเพลินตา อ่า
แต่เขาแต่งรถอะเพื่อเราตรงไหนอะคำถาม
อะ แม่แม่อะอย่างนี้ความชอบของผู้ชาย ถูกปะ
มันก็คล้ายๆกับผู้หญิงแหละชอบแต่งตัวสวยๆ
เขาก็เหมือนกันเขาก็รู้สึกว่าการแต่งรถน่ะ
มันคือการแต่งให้หน้าตาเขาดูดีขึ้น
อย่างนี้ก็เหมือนกับเวลาถ้าเขาไม่ให้เขาแต่งรถอะ

ผ้าอะไรสวยๆน่ารักอะ เหมือนกัน
โลกสวยไปมาอันดับหนึ่งเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ว่านำโด่งแบบโด่งมากนะ
ถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน
เปอร์เซ็นต์เลยเหรอ อะไรอะ อ๋อ อืม กินเหล้าสังสรรค์
นานทีสิ้นเดือนเงินเดือนออกทีก็กินทีก็ได้อันนี้ไม่
จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์กิน
กินกินมันเข้าไปบอกตรงๆว่าน่าเบื่อมากเผาได้นี่คือเผาหน่อยเหอะ
เออ กินเหล้าเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร เวลาที่สติมันไม่มี เอออืม อืม
ผู้ยงผู้หญิง อ่ากินอยู่บ้านก็ยังพอทนแต่ถ้าออกไปข้างนอกอ่าอย่างนี้อีกใช่
อ่าน่ากลัวถูกป่ะค่ะเงินต้องเสียไหมเงินก็ต้องเสียเวลานอนเวลาอะไรหลับ
นอนสุขภาพก็ไม่ดีถูกป่ะ

ริง แล้วเนี่ย เออการไปแบบว่ากินเหล้าไปปาร์ตี้บ่อยมันก็ไม่ ดี ใช่ ป่ะ โอ้
อะอันนี้เห็นด้วยแล้วก็โพลมาเป็นอันดับหนึ่งเลยใช่ไหม
ก็ฝากคุณผู้ชายและการเผาๆเรื่องของการสังสรรค์หน่อยก็ดี

อืม สุขภาพร่างกายเวลากลับไปนอน
ค่ะ แม่หนิ กลแบบ
แม่หนิงนี่พูดจากชีวิตจริงใช่ไหม

สามข้อฉันโดนหมดเลย
ยแม่ แม่แจ็คพอตแตกเหรอ

ทำรายการมาเนี่ย topic นี้คือแจ็คพอตแตก